หลายภาคส่วนอย่างพระสงฆ์อย่างวัด

ไปดูที่ที่หนึ่งค่ะเขามีการรณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยกันยังไงบ้าง

พระพุทธรูปยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเลย

หน้าตักกว้างห้าเมตรสูงเก้าเมตร
ประดับไปด้วยเหรียญกระสาปติดเต็มองค์เลยค่ะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่หน้าวัดทุ่งตูมคำ
บ้านนาขาจังหวัดอุดรธานี
ใครผ่านไปผ่านมาหันมาจะยกมือไหว้สักการะก็ต้องตกใจแล้ววะ
พระพุทธรูปเนี่ยยังสวมหน้ากากอนามัยเลย
นี่เป็นไอเดียของพระอาจารย์ธวัชชัยฐานิสโรเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ท่านบอกว่าเนื่องจากตอนนี้โรคโควิดสิบเก้าแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว

ท่านก็อยากจะเตือนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้ป้องกันตัวเอง
วิธีการง่ายก็สวมหน้ากากอนามัยนี่แหละ
พระท่านเองก็เป็นแบบอย่างนะก็สวมด้วย
แล้วก็ยังมีการตัดเอาจีวอนเนี่ยค่ะที่ชาวบ้านมาถวาย
มาทำเป็นหน้ากากอนามัยขนาดใหญ่
มาสวมมาใส่ให้กับพระพุทธรูปค่ะ
ใช้เวลาในการตัดในหนึ่งวันเต็มเลยนะ
จะได้ขนาดนี้พระพุทธรูปในองค์ใหญ่จริงนะคะ

เพราะว่าชาวบ้านที่มากราบไหว้บูชาเห็นพระพุทธรูปใส่หน้ากากอนามัย
ก็จะได้นึกว่าตัวเองใส่หรือยังนะ
เปลี่ยนอันใหม่หรือยังนะทำความสะอาดหรือยังนะ
เป็นไอเดียดีไอเดียเก๋อีกอย่างหนึ่งนะคะ

ก็เป็นสิ่งของจำเป็นที่ต้องใส่ในทุกวันนะครับ

เพราะว่าหลายสถานที่เนี่ยเขาก็มีกฎเอาไว้นะครับ
ว่าถ้าเกิดไม่ใส่หน้ากากเขาก็ไม่ให้เข้านะ
เข้าสถานที่ไม่ได้อย่างรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้

คือทุกวันนี้ต้องบอกว่าหน้ากากอนามัยมันเป็นสิ่งจำเป็นต่อตัวเรามากเลยนะ
เป็นการดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องราวของความเชื่อแบบนี้ก็ยังมีอยู่

ที่ทำให้ชาวบ้านเขาสบายอกสบายใจ
ที่เห็นว่าเออพระเอ๋ยก็ยังต้องสวมใส่ใช่ไหมคะ